มาดูเรื่องของการจัดระเบียบรถตู้บริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกันหน่อยนะคะ
ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้เป็นต้นไป
เราก็จะไม่เห็นรถตู้โดยสารที่วิ่งต่างจังหวัดระยะทางไม่เกิน สามร้อย กิโลเมตรเนี่ย
บริเวณรอบอนุสาวรีชัยสมรภูมิ

ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับบ้านเดี๋ยวจะลองไปดูว่ายังมีอยู่ไหม

แต่ว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวไปสอบถามผู้โดยสารโดยรอบ
บอกว่าโอ้โหก็อาจจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
เพราะว่าการเดินทางค่อนข้างที่จะลำบากค่ะ
ขณะที่ในวันนี้มีการทดลองนำรถโดยสารวิ่งเชื่อมต่อ
ไปยังสถานีขนส่งใหม่ที่จัดไว้ทั้งสามที่
ปรากฏว่าก็ใช้เวลาไม่ถึง สามสิบ นาที
ซึ่งก็สร้างความพอใจให้กับคณะทำงานนะคะ
โดยรถโดยสารประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.
วันนี้ค่ะก็ทดลองเดินทางจากอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ไปยังสถานีขนส่งหมอชิด เอกมัย สถานีขนส่งสายใต้
ในชั่วโมงเร่งด่วนก็พบว่าแต่ละเส้นทาง
ใช้เวลาประมาณเพียงยี่สิบนาทีเท่านั้นค่ะ
พันเอกสุวิทย์เกรดศรีรองผู้บัญชาการกองพลทหารมาที่
รักษาพระองค์ในฐานะประธานคณะทำงานจัดระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะ
ก็บอกว่าพอใจกับระยะเวลาเดินทางที่ใช้
โดยในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กันยายน จะทดลองใช้บริการรถชัตเติลบัส
จากอนุสวรีชัยสมรภูมิ สิบสี่ คัน
ตั้งแต่เวลาสี่นาฬิกาจนถึงยี่สิบนาฬิกา
เพื่อประเมินสถานการณ์ก่อนที่จะเปิดใช้งานจริงในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้
ขณะที่ประชาชนผู้ใช้บริการรถตู้โดยสารสาธารณะบอกว่า
การเดินทางด้วยชัตเติ้ลบัตรแม้ว่าจะให้บริการฟรี
แต่เป็นการเดินทางที่ลำบากเพราะว่าอยู่ไกลจากที่พัก

ถ้าจะย้ายคิดว่า ตรงถ้าออกไปจากแม่ถ้าไปขึ้นแม่กลองที่สายใต้ใหม่
สมมุตินะคะ มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้ค่ะสามารถต่อจาก ลงรถ บี ที เอส ได้ค่ะ
แล้วก็รถสาธารณะอย่างอื่นก็มาถึงตรงนี้ได้สะดวกค่ะ

มันก็ใกล้กว่าทางไปสายใต้ใหม่
จากนี้ไปต้องนับเวลาถอยหลังนะคะ รวมถึงคุณพิรวัตรด้วย
เพราะว่ารถตู้โดยสารสาธารณะเส้นทางกรุงเทพ
ต่างจังหวัดระยะทางไม่เกิน สามร้อย กิโลเมตร
ก็จะถูกห้ามเข้าจอดรับส่งผู้โดยสาร
บริเวณโดยรอบอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
คือตั้งแต่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ

คือถ้าเกิดว่าจะลงใต้เนี่ยก็จะต้องไปอยู่บริเวณสายใต้ ที่เดิม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าขึ้นเหนือก็จะต้องไปอยู่แถวหมอชิด หมอชิด

ตอนนี้คิดอยู่อย่างเดียวว่าถ้าเกิดว่าต้องย้ายไปสายใต้จริงเนี่ย

หรือว่าผมจะต้องย้ายตัวเองไปอยู่ใกล้สายใต้ดี
ย้ายบ้านนี่ยากไปนะ ยากไปหน่อย ต้องให้คุณพ่อคุณแม่มาอยู่ด้วยนะ
จากวิภาวดีไปนู่นเนี่ยผมว่าพอๆกับระยะทางเดินทางจากนี้

ถึงเวลาเดินทางนะรถติดด้วยอะไรด้วย

คนละไม้คนละมือเดี๋ยวรอดูต่อไปว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร